ก็คือไฟล์ยิ่งใหญ่นะครับระหว่างเสียโป้เพชรเกษมหรือว่าเสียโป้อานนท์นะครับ
ตัดสินใจที่จะชกกันวันนี้ที่เวทีมวยลุมพินีนะครับแถวบ้านคุณเลย
รีบรีบกลับรีบกลับเลยเพราะว่ารถติดแน่นอนแล้วก็แสดีเพราะว่าเขาบอกว่า
ผมรู้สึกผมอ่านข่าวเขาจัดไว้หลังคู่เอกเลยนะ
ซึ่งปกติในคู่เอกนี่คือที่สุดแล้วนะครับติดมาเป็นล้าน
อันนี้เอาไว้หลังคู่เอกแล้วบอกว่าเป็นมวยโชว์
ใครที่จะไปรอคู่เอกยังไงก็ต้องได้ดู
คือได้ดูแน่นอนผมว่าทุกคนสนใจคู่นี้เหมือนกันนะครับ
กระแสก็อาจจะมีการต่อต้านบ้างแบบว่าเขามีเรื่องกันข้างนอก
ให้เขามาชกบนเวทีมวยทำไมต้องซ้อมนะต้องเป็นนักมวยอาชีพ
จะมีโอกาสได้ชกแต่จริงแล้วเนี่ยพรุ่งนี้เขาก็เตรียมตัวกัน
เพราะว่าอย่างเสียโกงเมืองบีนเขาก็ซ้อมเป็นเดือนเหมือนกัน
เมื่อวานเราให้คุณผู้ชมได้ดูการซ้อมของเสียกงนะ

แล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดชกเสร็จเขาก็จะขอเป็นเพื่อนกับทางเสียโป้
เดี๋ยววันนี้ไปดูความพร้อมของเสียโป้หน่อยนะครับ

แล้วเขามีความพร้อมแค่ไหนติดตามรายงานได้นะครับ
จากคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ
ก็ชกกันเสร็จก็ส่วนผมส่วนตัวผมนะครับ

อันนี้ผมยังพูดไม่ได้ว่าผมจะเป็นเพื่อนไหม

มันเหตุการณ์ที่รุนแรงของเรามันมันเป็นการอุ้มกัน
เป็นการที่เขาไปตบแม่ค้าในซอยผม

แม่ค้าคนที่รักผมอยู่ในซอย

เขาจะคิดยังไงเฮ้ยเป็นเพื่อนใส่หน้ากากเข้าหากัน

ผมพูดได้เลยว่าเป็นเพื่อนผมเป็นไม่ได้
เสียโป้เพชรเกษมนี่ซ้อมอยู่ที่แฟมิลี่มวยไทยยิม
ไม่เคยชกมวยอาชีพมาก่อนนะครับ
แต่ว่าเจ้าตัวเองนี่มีเลือดนักสู้อยู่เต็มตัว
เคยโดนลุมสิบหนึ่งก็ผ่านมาแล้ว

แล้วก็พยักษ์สมุยมาลงนวมรับคมเสริมเหลี่ยมให้ครับ
ก็ให้เน้นจังหวะหนักนะครับ
ก็คือมีโอกาสมีโอกาสเช็คบินได้ก็คือต้องเก็บเลย
แล้วก็เราจะเล่นลูกแบบป้องกันตัวแล้วเน้นหนักครับ

ก็คือเราถ้าแลกลูกบวกนี่คิดว่าฝั่งนู้นเขาคงไม่บวกกับเราอยู่แล้ว

จะมีเตะเตะล่างแล้วก็มีบวกหมัด

พร้อมไหมกลัวไหมหวั่นไหมเกร็งไหมกดดันไหม
ผมอยากให้ถึงวันเร็วไม่กดดันอะไรเลย
ก็คือผมเป็นคนเลื่อนให้มาต่อยวันที่ยี่สิบสามครับ
อยากให้จบไวเลยอยากให้แบบว่าอยากขึ้นเวทีแล้วตอนนี้ก็อยากขึ้นเลย
ครับคิดหาทางว่าเออท้าต่อยแล้วอะไรทำให้ได้ประโยชน์
ก็คือต่อยแล้วบริจาคเดิมพันธุ์แต่ตัวเขาไม่บริจาค
ตอนนี้เขาบอกแต่ผมก็พยายามออกลูกว่า
ถ้าเขาจะอยากมีชื่อเสียงอะไรวันนี้ก็ออกลูกให้เขาแบบว่า
เสมอก็ต้องบริจาคนะอะไรประมาณนี้
ให้เขาเสียตังค์ให้เขาให้เขาบริจาคไปพร้อมผม
คือให้คนข้างหลังได้เงินมากให้คนเด็กตาดำอะไรได้เงินมากกว่า
ผมอาจจะล่วงบนเวทีก็ได้เขาก็ดังไปเลยอย่างนี้
แต่ว่าเด็กกำพาได้ตังค์ผมก็ไม่เป็นไรผมยอม
ปัญหาคาใจระหว่างสองนักเลงจะจบลงด้วยกีฬาลูกผู้ชายบนสังเวียน
แล้วก็ศึกศึกนี้นะครับเป็นผลดีช่วยปลุกกระแสวงการมวย
แล้วเจอกันค่ำนี้ที่ลุมพินีเอกชุมพรรายงานครับ